นักเตะทีมชาติไทยที่ประกาศรายชื่อออกมาเบื้องต้น ยี่สิบเก้า คน

เตรียมสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะเจอกับ
แต่ว่าล่าสุดนั้นมีบาดเจ็บถอนตัวไปหนึ่งรายครับ

เล่นทีมชาติไทยที่มีรายชื่อในการประกาศเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
เพื่อเตรียมตัวสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก
ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนัดที่หก
เปิดบ้านเจอกับซาอุดีอาราเบียวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ต่อด้วยนัดที่เจ็ดนะครับไปเยือนญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
แต่ยังขาด สี่ ผู้เล่นชนบุรี เอฟ ซี
ซึ่งจะเดินทางกลับมาจากการแข่งขันไทยลีก
ที่ศรีสะเกดและจะมาสมทบในช่วงเย็น
ด้านมานูเอลทอมเบียกองหลังลูกครึ่งไทยเยอรมัน
ในสามผู้เล่นหน้าใหม่ที่มีชื่อครั้งนี้

ก่อนจะแจ้งขอถอนตัวหลังจากมีอาการเจ็บเข่า

เตรียมปรึกษากับทีมงานว่าจะเรียกใครเข้ามาแทน
หรือใช้ผู้เล่นเพียง ยี่สิบแปด คนที่เหลืออยู่

จะนำทีมช้างศึกลงฝึกซ้อมทันที

โดยจะซ้อมที่กรุงเทพจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้

จากเมืองทองยูเนเต็ดกลับมาสมทบ

ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ครับ